หิวเราไปหาของกินดีที่มีสาระกว่าคุณดีกว่า
ของกินที่มีสาระติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกินวันนี้
จะพาไปที่ไหนกันดี
ที่นี่เลยชนบุรี

หลายคนงงไปชนบุรีจะไปกินซีฟู้ดเหรอ

ธรรมดาไปเพราะผมไปกินซีฟู้ดที่ชนบุรี

คราวนี้ล่ะ จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวระดับตำนาน
ที่น้ำซุปเนี่ยหอมอร่อยมาก
เขามีทีเด็ดยังไงถึงทำให้น้ำซุปดีขนาดนี้
ติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน

ทำไมผมเปิดไฟเลี้ยวเปลี่ยนเลน
แต่ไม่ต้องแตะเพื่อปิดอีกรอบ
แค่ปลายนิ้วสัมผัสสามารถส่งสัญญาณไฟเลี้ยว
ให้คันหลังแถมไม่ต้องแตะเพื่อปิดอีกรอบ

สำหรับช่วงเวลาเปลี่ยนเลนกลางถนนแบบนี้ครับ

ผมพาคุณผู้ชมมาที่วัดหลวงพี่แซม
เขาบอกว่าข้างในนะยิ่งใหญ่ตระกาลตาสวยงามมาก
และจะพาคุณผู้ชมไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่กันด้วย

เอาล่ะเดินทางมาถึงแล้วเข้าไปเลยครับ
ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ คอยเฝ้าทรัพย์แล้วก็อธิษฐานขอทรัพย์จากปู่โสมได้ด้วย
ทรัพย์ใดบุญใดต่างลองมาขอจากท่านดูอันนี้ก็จะได้เหมือนกันเขาเชื่อกันว่าแบบนั้นนะนะ
ถ้ามาที่นี่แล้วพลาดไม่ได้ต้องไปกราบไหว้บูชาเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลครับ
ลูกแก้วเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเหมือนเป็นตัวแทนของจิตอธิษฐานการขอพรต่างๆ
่อนลงไปในน้ำเพื่อฝากไปยังพญาอนันตนาคาราชอยู่ที่นี่นั่นเองนะครับ
ใครก็ตามนะครับที่มาที่วัดหลวงพี่แซมแห่งนี้พลาดไม่ได้กับจุดนี้ที่จะต้องไปสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลกันครับ
คุณผู้ชมครับด้านหลังของผมเนี่ยนี่คือพระเจ้าใหญ่อินแปลงหรือว่าหลวงพ่อยิ้มเปิดฟ้าครับ

คนที่มาที่นี่นะครับพลาดไม่ได้จริงจะต้องมากราบไหว้บูชาแล้วก็มาสักการะที่นี่นะครับ
มาลองชมความสวยงามของพระพุทธรูปองค์นี้ดูนะครับเพราะว่าสวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่มากจริงครับ
เดินทางมาถึงแล้วนะครับกับร้านก๋วยเตี๋ยวซอยสิบสองครับ
เขาบอกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวในตำนานขายมานานตั้งสี่สิบปีดูคนดิเพียบเลยคุณผู้ชมฮะเยอะขนาดนี้
เดี๋ยวเราต้องไปติดตามกันหน่อยว่าตำนานสี่สิบปีความอร่อยเคล็ดลับเขาอยู่ที่ตรงไหน

โอ้โหนี่กำลังลวกก๋วยเตี๋ยวเลย

แห้งครับ น้ำซุปปลาหมึกแห้ง
จุดเด่นที่สำคัญของร้านเราก็คือของร้านของเรานี่ยังใช้เตาถ่าน

ใช่ครับใช้เตาฟืนในการต้มน้ำซุปครับผม

นึกถึงก๋วยเตี๋ยวปลาหมึกนี่ต้องร้านนี้เลย

ผมและตลอดกินชักจะอดใจไม่ไหวแล้วนะครับ

ได้เวลาที่รอคอยกันแล้วนะครับ

ชามต่อมาก็คือบะหมี่แห้ง
ซึ่งเป็นบะหมี่แห้งเส้นแบนที่ทางร้านเขาสั่งทำพิเศษ
ส่วนอีกชามนี่โอ้โหใหญ่โตโมโหลานมาก
เย็นตะโฟหมึกสด
ชิมก่อนเลยว่าชามแรกรสชาติเป็นยังไงนะครับ
มันจะหอมตัวกลิ่นปลาหมึก
ซึ่งเป็นปลาหมึกแห้งเขาทำออกมาได้ลงตัวจริงๆ
ทานไปพร้อมกับตัวปลาหมึกแห้งที่เขาซอยมา
นิ่มแล้วเคี้ยวง่ายมากอร่อยสุดเลยครับชามนี้

เส้นบะหมี่เหลืองที่บอกว่าเป็นเส้นใหญ่
ที่เขาสั่งทำพิเศษ มันใหญ่จริง
คือทานเข้าไปแล้วนะเส้นมันหนุบ

ก็คือตัวหมูบาช่อที่เป็นหมูแผ่นที่เขาใส่มาด้วย
ทานไปพร้อมกับตัวเส้นโอ้โหรสชาติมันลงตัว
หอมกลมกล่อมสุดยอดเลยครับ

เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นน้ำซุปปลาหมึกด้วย
แล้วยิ่งใส่มาเนี่ยนะก็คือปลาหมึกสดชิ้นใหญ่
อย่างแรกเลยนะก็คือตัวปลาหมึกมันสด
หอมตัวน้ำเต้าหู้ยี้ที่เป็นน้ำซอสเย็นตะโฟ

มันจะยิ่งชูรสชาติให้ชามนี้อร่อยมากยิ่งขึ้นครับ
ร้านนี้ยังมีอีกเมนูที่ไม่ทานไม่ได้
เขาบอกว่าเป็นเมนูใหม่สดร้อน
เหลาหมูมันจะมาคล้ายเป็นเกาเหลาแหละ

ไอ้ที่เห็นเป็นหมูบะช่ออย่างนี้

ตำลึงเนี่ยเฮ้ยมันเป็นใบตำลึงสดที่เขาใส่ลงไปในชามเลยนะ
แล้วเขาเอาน้ำร้อนใส่ลงไปตอนที่จะเสิร์ฟ
เพราะฉะนั้นใบตำลึงมันก็จะไม่นิ่มจนเกินไป
แต่มันจะกรอบหอมพอดีเลยล่ะครับ
กินจนหมดไปหลายชามแล้วแหละจะบอกให้
กินรอเจ้าของร้านด้วยไง

บอกหน่อยได้ไหมว่าตื่นมาเพื่อเตรียมข้าวเตรียมของอะไรตั้งแต่ตอนไหนครับ
ตีสองนี่รู้สึกตัวแล้วพอตีสามนี่ก็ไปตลาดเลย
ตีสามไปตลาดไปซื้อพวกวัตถุดิบ

แล้วก็ขับรถกลับมาเพื่อเอาวัตถุดิบมาไว้ที่ร้านนี้
ผมก็จะแจ้งเปิดร้านตั้งเตาเตาฟืน
ก่อเตาฟืนเลยเนี่ยครับ ใช่ก่อเตาฟืนแล้วก็ตั้งน้ำซุป ก่อเตาฟืนเอง
หรือตีห้าจะเริ่ม ตั้งน้ำซุปแล้ว

แล้วก็ระหว่างนั้นเราก็เริ่มจะทำพวกของสดต่างๆ
ผสมเองซึ่งเป็นสูตรเคล็ดลับของทางร้าน
ซึ่งมีผมและพ่อที่รู้เท่านั้น
อืมเนี่ยครับของเด็ด

อยากรู้จังเลยทำสถิติขายเยอะสุดเนี่ย

คุณคิดดูคนคนเดียวลวกก๋วยเตี๋ยวแปดร้อยชาม

ในการที่จะรักษาคุณภาพรสชาติตั้งแต่รุ่นพ่อ

วัตถุดิบที่เราเอามาทำก๋วยเตี๋ยวทุกวันนี้
นอกจากที่เราจะคัดเลือกวัตถุดิบที่ดีแล้วเนี่ย

สักร้านหนึ่งเนี่ย เราต้องการอะไรจากร้านค้านั้น เหมือนกันวันนี้เรามาเป็นพ่อค้า เราก็ต้องทำให้ลูกค้าได้พึงพอใจที่สุด นี่แหละครับคือเคล็ดลับของเรา การ ใส่ใจ ครับอืมอืม ครับ โอ้ โห ใส่ใจเลย
ทำให้ร้านเนี่ยประสบความสำเร็จนะ มาสัมผัสความอร่อยกันได้ง่าย

ร้านจะอยู่ในซอยบ้านสวนสิบสองนั่นเองนะครับ
ผมและรถคู่ใจของผม All New Isuzu D-Max Highlander
จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยที่ไหนนั้น

ผ้ากันเปื้อนไทยรัฐทีวีใส่แล้วสวยใส่แล้วเท่
ตลอดกินมาชิมถึงนี่แล้ว
ต้องขอบอกเลยว่าอร่อยจริงเด็ดมาก